ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม

เมื่อพระนักเทศเสียงทองผู้โด่งดังทางภาคเหนือมีเรื่องเช้า
สร้างความปวดร้าวให้กับชาวพุทธ
หลังซีก้าออนปวีนาร้องเรียน
ว่าพระครูใบดีกานิกรธรรมวาธี
เจ้าอาวาสวัดสรรปงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอจนมีลูกด้วยกัน
ทันทีที่ถูกร้องเรียนพระนิกรออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง
ตอบโต้ว่าไม่เป็นความจริงตามที่ถูกกล่าวหา
เป็นเพียงความอิจฉาในชื่อเสียงของเขา
ทำให้บรรดาลูกศิษย์ต่างออกมาปกป้องพระนิกร
เชื่อว่าถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายให้มัวหมองเสียชื่อ
เป็นไปไม่ได้ที่พระสงฆ์ผู้ยึดมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนารักษาศีลบำเพ็ญเพียร
จะทำตัวเสื่อมเสียตามที่ศรีกาออนปวีนากล่าวอ้าง
แต่สถานการณ์กลับไม่เข้าข้าง
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานพบจดหมายรักและภาพถ่าย
ไม่เพียงเท่านั้นผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของพระนิกร
ตรงกับเด็กชายจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยัน
ว่าพระนิกรเป็นพ่อของลูกชายออนปวีนา
มติคณะสงฆ์ระบุความผิดพระนิกรว่าเป็นปฐมปราชิก
พระนิกร ผลัดจีวรหั

แต่ยังได้รับความศรัทธาจากลูกศิษย์เหมือนเดิม

พระนิกรเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสนดอนเมือง

อนปวีนากับพวกคมคู่พาตัวไปกักขังที่บ้านหลังหนึ่ง
ใช้ปืนจี้บังคับให้ถอดจีวอน

ผูกข้อมือกับศรีกาออนปวีนาพร้อมถ่ายภาพ
และบังคับให้จ่ายเงินห้าล้านบาท
เพื่อแลกกับการไม่เปิดเผยต่อสื่อมวลชน

ออนปวีนากับพวกถูกจับกลุ่มในข้อหากันโชคทรัพย์
ต่อมาออนปวีนาแจ้งความกลับพระนิกร

คดีนี้ต่อสู้กันถึงสามศาลใช้เวลาสิบปี

สารดีกาพิเคราะห์แล้วพบว่าอ่อนปวีนา
ไม่ได้กระทำตามที่พระนิกรกล่าวหา
พิพากษาจำคุกอดีตพระนิกร ยี่สิบสอง เดือน
ฐานแจ้งความเท็จฟ้องเท็จและเบิกความเท็จ

หลังพ้นโทษอดีตพระนิกรได้

นุ่งขาวห่มขาวอยู่สำนักปฏิบัติธรรม

ยังมีลูกศิษย์ไปเยี่ยมเยือนอยู่เสมอ
กระทั่ง สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
อดีตพระนิกรสิ้นลมด้วยวัย หกสิบเอ็ด ปี
หลังเข้ารักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ที่โรงพยาบาลได้เพียงห้าวัน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติ
และเหล่าลูกศิษย์ที่ยังคงนับถือศรัทธา
ปิดตำนานพระนักเทศเสียงทอง